มีผู้ที่รอดชีวิตมาได้อย่างหุดหวิดนะฮะ
แรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอล เขาเป็นคนศรีสะเกด
ค่ะ รอดมาได้เพราะว่าเข้าไปหลบอยู่ใต้ท้องรถนะฮะ
ในช่วงของการสู้รบกัน
ก่อนที่ทหารอิสราเอลเนี่ยจะมาช่วยพาตัวออกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ เดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ เป็นร้อยเลยนะเนี่ย
มันว่าหันมันต่อยกันเลยนะ ต่อยกันช่วงว่าหันเนี่ย นี่
นะฮะจะเห็นแปลงผักเห็นไหม
แล้วก็มีรถอยู่ไปแอบกันอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยนะ
หลายคนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับ
คือคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ชื่อคุณอุดมพรจำปาหอมนะฮะ
อายุสามสิบเจ็ดปี เป็นหนึ่งในแรงงานที่ไปทำงานนะฮะ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับเป็นเหตุการณ์วันเกิดเหตุวันแรกเลย
เจ็ดตุลาคมวันเสาร์นะฮะ หลังจากมีการยิงปะทะกันระหว่าง
อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ย แรงงานที่อยู่ตรงนี้ก็วิ่งไปหลบใต้ท้องรถนะครับ
เพื่อซ่อนตัวแล้วก็หาเกราะกำบังเอาชีวิตรอด
จากนั้นไม่นานจะมีทหารของอิสราเอลเนี่ยเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็มาช่วยเหลือ นี่เห็นไหมฮะทหารนะฮะ ของอิสราเอลนะครับที่เขาก็
เวนดูตามจุดต่างแล้วก็พาไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
พอเข้าสู่ภาวะปกติ เริ่มมีสัญญาณมือถือ
คุณอุดมก็ส่งข้อความมาหาพ่อที่เมืองไทย บอกปลอดภัยแล้ว
ทำให้ครอบครัวที่อยู่ประเทศไทยนี่ก็อุ่นใจขึ้นมาทันที
เพราะตอนแรกหลังจากโอ้โหได้ข่าวว่าเขายิงกันตุมตามตุมตามที่อิสราเอลก็
ใจคอไม่ดีนะฮะ วันนี้ทางนายอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
ก็คือท่านในอำเภอสารวุฒิทรงโฉมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็ไปที่บ้านของคุณอุดมนะฮะ
ส่วนนี้คืออุดมพรชื่ออุดมพรนะขออภัยอุดมพรจำปาหอมอายุสามสิบเจ็ดปี
พ่อบอกลูกชายเนี่ยอุดมพรเนี่ยโอ้โหนี่ พ่อบอกพ่อดีใจมากที่ลูกปลอดภัย
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกพ่อเนี่ยมีลูกสามคน อุดมพรเป็นลูกคนเล็ก
ไปทำงานที่อิสราเอลได้แค่ห้าเดือนนะไปห้าเดือนเนี่ยโอ้โหสู้รบกันหนักเลย
วันเกิดเหตุวันเสาร์นะฮะ พ่อก็พยายามติดต่อลูกชาย
แต่ไม่มีการติดต่อกลับมาเลยยังคิดว่าลูกจะถูกจับไปหรือเปล่า
จนกระทั่งเช้าเก้าตุลาคมลูกส่งข้อความมาบอกบอกปลอดภัยดี
เมื่อสักครู่มีข้อความของคุณพ่อใช่ไหม นี่ หลังจากวันเสาร์อาทิตย์
ติดต่อไม่ได้ลูกถูกจับหรือเปล่า แล้วเมื่อวานนี้ลูก ส่งข้อความมาบอก
บอกปลอดภัยดีนะฮะ นี่นะฮะแล้วลูกก็เล่าให้ฟังบอกช่วงเกิดเหตุ
มีเพื่อนของลูกถูกยิงบาดเจ็บด้วยนะโดนยิงที่ขา
ก็รอซ่อนตัวกันอยู่นานนี่นี่เห็นไหมฮะ พ่อพยายามส่งไปนะส่งคงส่งข่าวไปอะไรไป
ลูกไม่อ่านไม่ตอบ จนกระทั่งลูกมาอ่านแล้วก็ตอบมาเมื่อวานนี้
บอกพ่อปลอดภัยดี ทหารมาช่วยคนไทยแล้ว บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ นี่นี่นะฮะ อืม
คือตอนนี้พ่อบอกโล่งใจมาก
อยากให้ลูกเนี่ยกลับประเทศไทยนี่ลูกชายบอกเขาตัดสัญญาณมือถือเด้อ
บอกต้องห่วงปลอดภัยดีแต่ที่บอกอยากให้ลูกกลับประเทศไทยเนี่ย
อุดมพรลูกชายบอกพ่อบอกเดี๋ยวผมขอรอดูสถานการณ์ก่อนนะพ่อ
เดี๋ยวขอประเมินสถานการณ์อีกทีนึง เอาเป็นว่าพ่อบอกตอนนี้
ถ้าอยากจะบอกอะไรลูกชายก็คืออยากจะบอกว่าคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงมาก
ลูกบ่นี่ตอนนี้ คิดฮอดแหล้วเป็นห่วงได้ยินข่าวว่าปลอดภัยแน่ก็ไข้แน่อยู่ดอกพออยู่ได้อยู่ บ่นอนก็บ่หลับแล้วเมื่อคืนนี่ครับเป็นห่วงลูกหลาย ส่วนนายอำเภออุทุมพรพิสัยที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันนะครับ
บอกว่าก็พยายามจะไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทยที่อิสราเอลนั่นแหละ
พร้อมกับให้คำแนะนำแล้วก็สอบถามเผื่อต้องการความช่วยเหลือในเรื่องต่าง
และจะเร่งประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องต่อไป

มีอีกหนึ่งแรงงานไทยที่รอดตายนะคะ
คุณชาตรีชาศรีอายุสามสิบเก้าปีค่ะ

ต้องนอนทรมานทนเจ็บอยู่จนกว่าทหารอิสราเอลเข้ามาช่วยนะคะ

คุณชาตรีเล่าถึงเหตุการณ์นาทีที่ถูกกราดยิงเข้ามา
ทะลุกำแพงห้องน้ำอะค่ะ
คือคุณชาตรีเนี่ยเป็นชาวอำเภอนาแก่นะคะ

เธอบอกเธอยังติดต่อสามีได้ก็คุยกันผ่านวีดีโอคอล
เพราะตอนนี้สามีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในอิสราเอลค่ะ
คุณชาตรีเล่าบอกว่าบ่ายวันเสาร์ที่เจ็ด

ห่างจากพื้นที่สงครามเกือบสิบกิโลเมตรนะคะ
ก็เลยหยุดงานเพื่อความปลอดภัย
อยู่ได้ยินเสียงดังปั้งเป็นเสียงปืนค่ะ

แล้วปรากฏว่ามีกลุ่มติดอาวุธเข้ามาแล้วกราดยิงมั่ว
แบบมั่วไปหมดเลยไร้ทิศทาง
จนกระทั่งกระสุนปืนมันทะลุผนังห้องน้ำ
ทะลุเข้าต้นขาซ้ายเขาหนึ่งนัด
เพื่อนร่วมงานก็พยายามเข้ามาช่วยนะคะหาทางรอด
จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งวันนะคะ
ทหารอิสราเอลถึงเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ส่งโรงพยาบาล

แต่ตอนนี้สิ่งที่กังวลก็คือว่า

ทำงานในอิสราเอลมาสี่ปีแล้ว
จริงเหลืออีกแค่ปีเดียวจะครบสัญญาอยู่แล้ว
แต่เขาบอกปีเดียวเขาก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ไกลผมก็เลยเข้าห้องน้ำผมปวดท้อง ครับ พอมันอยู่ใกล้มันก็มีลูกปืนครับลูกปืนทะลุผนัง

หลายลูกครับ ห้องน้ำคนเนี่ย
วิ่งออกมา ครับ วิ่งออกมาหลบ

แล้วก็มีผู้ก่อการร้ายวิ่งเข้ามา
กาดยิง ยิงไปทั่วครับ

เพราะว่าเพราะว่ารถโรงพยาบาลเนี่ยมันเข้าไม่ได้ครับเป็น

เธอบอกว่าเธอกับสามีแต่งงานกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ

คนโตอายุสิบห้าคนเล็กอายุสี่ขวบค่ะ
แต่เดิมก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งนะคะ

ไปทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวที่อิสราเอลดีกว่า

กู้เงินลงทุนเป็นค่าจ้างบริษัท หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ก็ตกเดือนละสี่หมื่นบ้างห้าหมื่นบ้างนะคะ
แล้วก็ใช้หนี้หมดตั้งแต่ปีแรกเลย
สามีเลยตั้งใจว่าจะอยู่ให้ครบสัญญาห้าปี
จะได้เก็บเงินเอาไว้สร้างฐานะสร้างครอบครัว
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดสงครามขึ้นแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เธอบอกว่าไม่สนใจเรื่องเงินแล้ว

ถ้าชีวิตไม่มีมันก็สร้างไม่ได้เธอบอกกลับมาเถอะ
ขอให้สามีกลับบ้านอย่างปลอดภัยก่อนเดี๋ยวเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวค่อยว่ากัน
บ้านเราก็เป็นห่วงเนาะ มีแรงงานไทยคนหนึ่งที่รอดชีวิต

เขาได้เล่าวินาทีหนีตายนะฮะ

หลบอยู่ในไร่พริกสวนพริกตรงนี้แปดชั่วโมง

คุณประมูลโคสาโสด

ชื่อเล่นชื่อมูลอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับ

ตั้งแต่มกราคมปีหกสี่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยหนีรอดชีวิตนะฮะ
เอาชีวิตรอดเนี่ยไปนอนหมอบอยู่ในสวนพริกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอะ

วันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคม เพื่อเอาชีวิตรอดจากกลุ่มติดอาวุธ
ที่มาก่อเหตุเผาแคมป์ที่พักคนงานของเขา
ระหว่างนั้นเขาก็แชทบอกภรรยาแล้วก็มีการโทรหาเป็นระยะนะครับ
ภรรยาก็ถามตลอดด้วยความเป็นห่วงนะฮะ
ทางคุณมูลก็บอกว่านอนหมอบหลบอยู่ในป่าพริกคนเดียว
นี่เห็นแชทไหมฮะนี่ภรรยาส่งไปหานะ
โชคดีสัญญาณโทรศัพท์ยังใช้ได้นะ
เขาบอกว่าไงเนี่ยบอก พี่มูล
บอกนอนอยู่ แล้วก็บอกอยู่คนเดียวเหรอบอกอยู่ในป่าพริกคนเดียว
ห้องไฟไหม้หมดเลยสิกลับเข้าไปไม่ได้เอ่อกลับเข้าไปได้หรือยัง

เป็นรูปที่ยังนอนหมอบอยู่ในป่าพริกนะฮะ

นี่แล้วก็บอกอดทนนะพี่แล้วก็มีการส่งคลิปเสียงมาสี่วินาทีนะคะ
แล้วบอกรอให้เหตุการณ์คลี่คลายก่อนคนทางนี้ใจจะขาดเหมือนกัน
เมียพี่อีกคนนึงเนี่ยทักมาถามว่าโอเคกันอยู่ไหม
เขาบอกเขาไม่รู้แล้วก็บอกติดต่อกันบ้างหรือเปล่า
แล้วพี่อีกคนนึงกลับเข้าไปในที่พักหรือยังส่งข่าวเรื่อยนะ
คงหมายถึงเพื่อนแรงงานด้วยกันอีกคนนึงใช่ไหมที่เขาฝากถาม
ใช่ค่ะแล้วคือภรรยาก็เป็นห่วงถามหิวไหมมีอะไรติดตัวไปบ้าง
นี่ก็ส่งภาพให้ดูนะคะบอกรอเหตุการณ์ดีก่อนนะ

แกอยู่คนเดียวไงแกก็เลยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็ถามว่าป่าพริกนี่ห่างจากบ้านพักไหมเขาก็ส่งเสียงตอบกลับมาห้าวินาทีค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งเข้าบ้านเลยนะตอนนี้
สุดท้ายรอดปลอดภัยนะฮะหลบอยู่แปดชั่วโมง
เราไปที่บ้านของคุณมูลนะครับ ที่เมืองไทยเนี่ยอยู่ที่บ้านหนองไซตำบล
อยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็ได้เจอกับภรรยานะฮะภรรยาก็คือคุณกิติยาฮะที่คอยคุยคอยถามคอยลุ้นอยู่กับสามีตลอดเนี่ยฮะ
เธอก็บอกว่าช่วงวันนั้นเนี่ยจนช่วงหนึ่งทุ่มสามีก็วีดีโอคอลมาจากอิสราเอล
เพื่อบอกว่าปลอดภัยแล้วหลังจากหลบซ่อนอยู่เกือบสิบชั่วโมง
นี่คุณมูลนะฮะอยู่กับเพื่อนแรงงานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
ก็คุยกับภรรยาแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังด้วยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ได้คุยด้วยนะฮะบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ตามเวลาของอิสราเอลนะเก้าตุลาคม กลุ่มของคุณมูลที่เป็นแรงงานไทยสิบสามคน
อยู่ในแคมป์คนงาน ได้ยินเสียงเคาะประตูดังเหมือนจะมีการพังเข้ามา
แต่ตอนนั้นทุกคนไม่เปิดเพราะกลัวจะได้รับอันตราย
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เลยคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มทหาร
ไม่สี่ก็ ห้าหกคนก็เลยวิ่งหาที่ซ่อนหาที่ปลอดภัย
ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นระยะ จากนั้นกลุ่มทหารก็เผาแคมป์คนงาน
มีควันลอยแบบขาคลุ้งไปหมดทุกคนก็หาวิธีเอาตัวรอด
โดยอาศัยควันไฟนั่นแหละพรางตัว กระโดดออกจากแคมป์ทางหน้าต่าง
หนีกันไปคนละทิศคนละทาง ตัวคุณมูลเนี่ย
หลบอยู่ในไร่พริกนอนหมอบอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เมื่อวานนะฮะขออภัยไม่ใช่วันเสาร์ไม่ใช่วันเกิดเหตุ
วันแรกเมื่อวานเลยนะฮะสถานการณ์ยังไม่สงบนะนี่เห็นไหมเออ
แล้ว ทหารอิสราเอลเนี่ยก็เข้ามาในพื้นที่ เขาก็เลยออกมาแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
ทหารอิสราเอลก็พาทั้งสิบสามคนไปอยู่ในที่ปลอดภัยนี่ระหว่างนั้นทั้งวันก็ติดต่อกับภรรยาตลอดนะฮะ
ตอนนี้คุณมูลบอกกำลังอยู่ในระหว่างการเดินเรื่องกลับประเทศไทย
แต่ก็รู้แหละว่าอาจจะต้องรอสถานการณ์ก่อน
เพราะสถานการณ์ก็ยังไม่สงบดีตอนนี้ไม่อยากได้อะไรแล้ว
คุณมูลบอกอยากกลับเมืองไทยมากกว่าเพราะอยู่ที่นี่มันไม่ปลอดภัยแล้ว
พังประตู ประตูข้างหลังเข้ามาครับเพราะว่าผมนอนอยู่ใต้เตียงสองคนเพราะว่ามันห้องผมเป็นปูนอ้อม ถ้ามันพังประตูเข้ามาก็ เหมือนจะไม่รอด
มันควันมันเยอะเกินตัดสินใจ เปิดหน้าต่างแล้ววิ่งออก ว่ายังไงก็ไม่รอดแล้ว ผมก็ดูอยู่ที่แรกนึก
มันไม่ใช่เลยดูว่าเอ้ามันไม่ใช่ของทหารอิสราเอลผมก็เลยพากันวิ่งหลบ มันก็มาเห็นก็มันก็ยิงใส่ที่ อืม
ผมวิ่งไปอยู่ในป่า ปลูกผักข้างที่แคมป์ปลูกเล็กๆนอนอยู่ต่างคนต่างหลบทั้งเงียบหมด แต่อยากกลับกันไหมอยากกลับเร็วที่สุด
โอ้โห นี่ดีนะเอกใจก่อนบอกทีแรกเอ๊ะจะทหารค่ะ
อิสราเอลหรือเปล่าอืมเผื่อเขาจะมาช่วยเอาไม่ใช่ฮะ
ถูกยิงถูกปลาระเบิดใส่นี่กระโดดหลบ
นี้ฮะอาศัยควันไฟที่ไฟไหม้แคมป์เนี่ยพุ่งออกทางหน้าต่าง
แล้วไปหลบอยู่ในไล่พริก หลบใต้ต้นพริกนะคุณรัชพร
เกือบสิบชั่วโมง
เมียของคุณมูลนะฮะบอกตอนเกิดเหตุสามีก็ส่งข้อความโทรหาติดต่อกันเป็นระยะ
ภายหลังมีเพื่อนแรงงานเนี่ยโพสต์บอกมีใครรอดชีวิตบ้าง
ก็จนได้รู้ว่าสามีเนี่ยยังรอดชีวิตอยู่แต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงมาก
อยากให้กลับประเทศไทยเพราะใช้หนี้หมดแล้วไม่หวังอะไรแล้ว
อยากให้มีชีวิตกลับมาก็พออยากให้รัฐบาลช่วยพาตัวกลับประเทศให้เร็วที่สุด
เพราะแต่ละวินาทีเนี่ยมีความหมายมาก
ยังมีแรงงานไทยอีกหลายคนนะคะที่ตอนนี้อยากจะกลับประเทศไทยใจแทบขาดเลยค่ะ
มีแรงงานชาวไทย สิบเอ็ด คนทักแชทมาหานักข่าวนะคะ แล้วก็วิดีโอคอลมาด้วยค่ะ ครับ
สะท้อนเห็นความเป็นอยู่ในอิสราเอลตอนนี้ว่าไม่รู้จะอยู่กันแบบไหนให้มันแบบว่า
มีความมั่นคงในชีวิตมีความปลอดภัยในชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ในพื้นที่สีแดงกันใกล้กับฉนวนกาซ่า
ต้องนอนฟังเสียงปืนเสียงระเบิดทุกคืนโดยที่ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะมาตกเข้าที่ที่ที่เขาอยู่กัน
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีก็นี่ก็อยู่รวมกันในบ้านพักของนายจ้าง
ซึ่งก็ดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงนั่นคือพื้นที่อันตรายด้วย
ทุกวันนี้นอนภาวะหลับไม่เคยลงกันเลยนะคะ
เขาบอกเขาอยากออกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
นายจ้างเองก็ดูแลแหละส่งอาหารให้แล้วก็ประสานทางทหารอิสราเอลให้
แต่ทางการบอกว่ายังไม่สามารถอบพยพเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ได้เพราะว่าอันตราย
เขาก็เลยอยากจะให้ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ณตอนนี้สิบเอ็ดคนที่อยู่ตรงนี้ยังมีชีวิตอยู่
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงวันไหนเพราะฉะนั้น
อยากจะให้ทางการไทยช่วยพาเขากลับบ้านทีค่ะ
ที่ที่เขารบกันอะ ติดกาซ่าเลยครับพี่ติดกาซ่าเลยครับ ที่สีแดงครับ อยู่ใน เอ่อบ้านพักนายจ้าง อ๋อติดกาซ่าเลย อ๋ออยู่ในบ้านบ้านพักนายจ้าง แล้วตอนนี้เขาจะ
ยิงกันไหม ยิงยิงอยู่ครับ อยากกลับมากเลยครับตอนนี้ครับ ความรู้สึกไม่ปลอดภัย มันรู้สึกไม่ปลอดภัยเหรอเนาะ คือเหตุการณ์มันรุนแรงมากเลยครับ ใช่ครับ รุนแรง ตอนนี้ก็ยังยิงกันอยู่ใช่ไหม